อยากไปดูเรื่องราวที่แบบว่าบัณฑิตจบใหม่เนอะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นี่ดีกว่าว่าเขาคึกคักเขาร่วมแสดงความยินดีกัน

เป็นสไตล์พิเศษให้เหมาะกับบัณฑิตของเรา

แน่นอนอยู่แล้วคุณวัยเก่าและวัยเก่า
เพราะบัณฑิตที่นี่ธรรมดาจะที่ไหนนะคะ
เพราะว่าเป็นบัณฑิตผู้สูงอายุค่ะ
เป็นการมอบปริญญาบัตรให้กับผู้สูงอายุในชุมชนที่เข้าศึกษา
ตามโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช

เพราะว่างานนี้มีผู้สูงอายุรับปริญญาบัตรชีวิตกว่าเจ็ดสิบคนทีเดียว

แบบนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและการเรียนรู้ของผู้สูงอายุ
แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้จิตใจแข็งแรงกันด้วย

เพลงนี้ต้องร้องไงรู้ไหม
เราเหล่ามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมาน ต้อง

เห็นไหมว่าบรรยากาศเนี่ยนอกจากจะเต็มไปด้วยความชื่นมื้นดีใจ
เบิกบานที่เรียนจบแล้วก็ยังเต็มไปด้วยความสนุกสนาน

รำทำเพลงกันไปเราก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับบรรดา
บัณฑิตผู้สูงอายุที่สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาชีวิตกันไปด้วยนะคะ
ส่วนท่านใดรุ่นต่อไปก็มีนะมีเรื่อยมีทุกปี
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นได้ใช้เวลาว่าง

หรือว่าผู้สูงอายุบางท่านอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้
พอได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนหรือทางโครงการที่เขาก่อตั้งขึ้นมา

รู้สึกว่าเรายังทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้อีกมากมาย
ใช่แล้วแล้วแบบเห็นภาพแบบนี้มันน่ารักอะคุณ
ผู้สูงอายุเขามารวมตัวกันแล้วเขามีแต่รอยยิ้ม
มีแต่เสียงหัวเราะมีความสุขสนุกสนาน
แต่ยังไงก็ปรบมือให้กับบัณฑิตด้วยค่ะ

ขอบคุณมากเลย ค่ะปีหน้าคุณเข้าเรียนได้เลย

ปีหน้าก็ถึงแล้วไง
อาจจะไม่ได้แต่ว่าหน้าได้หน้าได้ไปก่อนหน้าเลย

ว่าเบิร์ตคำซิว่าว